เอาล่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เนี่ยบรรยากาศคึกคักที่ทำเนียบรัฐบาล
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบอกแล้ว
ว่าต่อไปนี้ทุกวันพุธชวนข้าราชการมาออกกำลังกายกันเพื่อสุขภาพ
พุธไหนผมว่างผมออกด้วย
แล้วเมื่อวานเป็นวันแรกไงนำร่อง

ท่านก็มาออกกำลังกาย เนี่ยค่ะ นี่

แล้วก็บางคนแข็งแรงสู้ท่านนายกไม่ได้
ท่านนายกนี่อายุอนามก็ประมาณนึงแล้วนะ
แต่ยังแข็งแรงอยู่เลยดูสิวิ่งแบบ
เดี๋ยวจะมีท่านะเป็นท่าฝึกทหารนะแทงปลาไหลเดี๋ยวให้ดู

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่ท่านี้ค่ะ

ใช่เป็นท่าฝึกทหารใหม่ไงแทงปลาไหล

แต่ท่านนายกเห็นไหมคล่องม้าบนเวทีบนเวทีคือท่านนายกนะคะ
ขอโทษทำถูกด้วยนะคะเขาไม่เกินปลายเท้า
ใช่ นี่แหละท่านนายกรัฐมนตรีนำเลยสำหรับการออกกำลังกายนะคะ
ที่ทำเนียบรัฐบาลแต่คุณผู้ชมขาท่าเมื่อสักครู่นี้
ทำให้ท่านรัฐมนตรีกรอบการวัฒนาวรังกูลรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเซค่ะ
ถึงขั้นเซเลยทีเดียวค่ะคือบางคนถ้าเกิดไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยเนี่ย
มันเลือดมันเลี้ยงไม่ทันเพราะมันเหนื่อยนะ

ท่าพุ่งหลังคือท่านี้เนี่ยเป็นท่าฝึกทหารนะนี่เนี่ยค่ะ
พุ่งหลังยึดพื้นดิฉันแอบถามทหารคนใกล้ตัว
เขาบอกว่าเป็นท่าฝึกทหารที่เขาจะสั่งเป็นคำสั่ง

อันนี้ถ้าออกกำลังกายก็คือเบอร์ปี้
ใช่ คือมันจะคล้ายกับท่าออกกำลังกายที่เราไปจิม
แล้วก็เทรนเนอร์สอนเราแล้วก็มา เชื่อมโยงกับท่าฝึกทหาร เหมือนกันเลย

เหมือนกันค่ะแต่เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ท่านี้หอบกันไปตามกันค่ะ

แต่ท่านนายกท่านมีสเต็ปเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวมีเหนื่อยเดี๋ยวมีภาพให้ดู
ก็มีข้าราชการบางคนเนี่ยอาจจะสู้ท่านนายกไม่ได้

ก็มีทั้งเสียงหัวเราะสนุกสนานบรรยากาศคึกคักค่ะ

ใช่ แล้วก็หลังจากนั้น

ร่วมเล่นวอลเล่บอลด้วยค่ะ
โอ้โห คือท่านทำทุกอย่างจริงนะ

ท่านก็ต้องเล่นฟุตบอล

คือไม่ไหวแล้ว

ไม่ไหวแล้วขอนั่งพักนิดนึง นะคะ นายกบอกพักแป๊บ

การให้ออกกำลังกายทุกวันพุธเนี่ย

แค่อยากให้มาร่วมกันสนุกกัน

หรือโดนนายด่าจากการทำงาน

นี่เป็นการกระตุ้นให้ทำงานเต็มที่ในอีกสองวันที่เหลือ

คือต้องแบบว่าขนาดทุ่มกายถวายชีวิต
คือไม่ได้เช็คยอดว่าคุณต้องออกแบบนี้ทุกวัน

ท่านนายกบอกว่าแต่ถ้าเป็นทหาร

ที่ทำเนี่ยเพราะต้องการให้อนาคตของชาติ

ซึ่งมองว่านี่เป็นตัวอย่างนะว่าการจะทำอะไร
ต้องปฏิรูปที่ตัวเองก่อน
ท่านนายกยอมรับว่าช่วงหลังมาเนี่ย

ไม่เหมือนตอนเป็นทหารนั่นเองนะคะ

พาไปดูที่กระทรวงแรงงานกันด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ในฐานะรองโฆษกระทรวงแรงงาน

เพื่อสุขภาพที่ดีและลดความเครียดนะคะ

หันมาใส่ใจสุขภาพให้มากยิ่งขึ้น

ข้าราชการออกกำลังกายเช่นเดียวกันค่ะ
แต่ว่ามีข้าราชการหลายท่านนะคะ

ออกกำลังกายกันแบบนี้ค่ะ

ก็ธรรมเนียบรัฐบาลข้าราชการกระทรวงต่าง

ทุกปีก็จะต้องมาวิดพื้นมาวิ่งอะไรแบบนี้
สมรรถภาพเช็คสมรรถภาพร่างกาย
ม้วนหน้าม้วนหลังตอนเราเรียนภาระเด็กเราก็เรียนนะ
ลังกายอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งสัปดาห์คือส่วนใหญ่เรานั่งทำงานกับโต๊ะ ค่ะ

เรื่องของการเผาผลาญเรื่องของการขยับ

อย่างน้อยสักหนึ่งวันสักชั่วโมงนึง
หรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย

ดีกับสุขภาพดีต่อหัวใจด้วยนะ

ฉันเคยอ่านข่าวช่องห้านะ ช่องทหารนะ อา
ทุกปีค่ะมีการทดสอบสมรรถภาพผู้ประกาศข่าว

แต่ตอนนี้ทำได้แล้วนะ ช่วงนี้ออก อะ ตอนนี้ทำได้ค่ะตอนนี้ออกกำลังกายแล้วค่ะ คือ
คือช่องเก่าช่องทหารช่องห้า

ที่เราทำหน้าจอแล้วก็แข็งแรงทั้งร่างกายด้วย
จริงค่ะคือเรื่องของการออกกำลังกาย
พลเรือเอกนรงพิพัฒนาสายรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีน่าจะได้ไอเดียมาจากที่นี่ค่ะ
มาจากการรายงานผลการประชุมนานาชาติ
ว่าด้วยกิจกรรมทางกายและสุขภาพค่ะ
ที่บอกว่าตอนนี้คนไทยออกกำลังกายน้อย
คนไทยติดสมาร์ทโฟนคือไม่ใช่เฉพาะคนไทย

สมาร์ทโฟนแล้วมันนำมาซึ่งการเสียสุขภาพ
นำมาซึ่งโรคหลายโรคโรคมะเร็งก็เกี่ยวนะ
เกี่ยวกับการที่เราก้มหน้าก้มตาติดสมาร์ทโฟน
คือไม่ยอมขยับขยื่นร่างกายทำให้เกิดปัญหา
ท่านนายกก็เลยน่าจะเกิดไอเดียจากการประชุมนี้
จากการรายงานผลการประชุมนี้ก็เลยเกิดไอเดียว่า
เอาแบบนี้เดี๋ยวทุกวันพุธมาออกกำลังกายกันดี